ของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่จังหวัดตากคุณผู้ชม
แรกคิดว่าจะเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนหรือเปล่า
จ้างคนไปทุบทำร้ายเพราะว่าให้หวยแม่นอะไรแบบนี้นะ
สุดท้ายกลายเป็นคนที่เขามีอาการทางประสาท
บอกว่าทะเลาะกับแม่ก็เลยไปทุบเป็นการระบายอารมณ์ เออ
ไม่รู้จะลงกับใครก็ไปลงกับรูปปั้นอันนี้แทน
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวของเจ้ามือหวยเถื่อนที่จ้างคนไปทุบตามคำ

คาดเดาคาดเดาของคนทั่วไปเพราะว่ามันก็หลังหวยออกนะ

นายวีระเมืองอินผู้ต้องหาวัยยี่สิบหกปีถูกตำรวจภูทรบ้านตาก
แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดตากคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนี่ยฮะถือค้อนมาเลยครับ
เพราะว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนะครับ
นายวีรัฐไปทุบทำลายรูปปั้นทหารเอกพ่อขุนรามคำแหงมหารราช
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศักระบูชาอยู่ตรงนั้นรูปปั้นต่าง
รวมแล้วกว่าหกร้อยชิ้นครับในบริเวณสารหลักเมืองเก่าแก่
ใกล้กับเจดียุทธหัสถีหรือว่าเจดีเฉลิมพระเกียรติ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับซึ่งก็เกิดเหตุขึ้นมา
ก็มีกำลังเจ้าหน้าที่กว่าหนึ่งร้อยนายต้องเข้าไปปิดล้อมในสถานที่นี้

ชาวบ้านที่เขานับถืออาจจะเข้าไปทำร้ายหรือว่ารุมประชาธรรมได้
เพราะว่ามีชาวบ้านหลายคนต้องการจะรอดูหน้าของผู้ต้องหาว่าไปทำทำไมนะครับ
เมืองต้นผู้ต้องหาก็สารภาพนะว่าก่อเหตุคนเดียวที่ทำ
เนี่ยเพราะว่าทะเลาะกับแม่มาแล้วมันก็หงุดหงิด
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ทำลายทรัพย์สินสาธารณะในเขตโบราณสถาน
ได้รับความเสียหายก่อนนำตัวไปฝากหางที่ศาลจังหวัดตากต่อไปนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่รู้จักนายวิรักษ์ก็บอกว่า
ไอ้นายคนนี้นะมันสติไม่ค่อยดี
เคยรักษาแล้วที่โรงพยาบาลสวนปรุงที่เชียงใหม่
แต่ก็มักจะคิดว่าตัวเองนั้น

ชอบคิดว่าตัวเองมีพลังต่างนานา
ชอบลองของตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ฮะ
แล้วก็เนี่ยก็ไปก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมานะครับ

โดยเฉพาะคนในครอบครัวก็พาน้องเขาไปรักษากันต่อไปนะครับ